ดีต่อเนื่องดีขึ้นตามลำดับ
ก็เป็นเกมที่เราเนี่ยคาดเดาผลการแข่งขันได้อยู่แล้ว
เพราะเราเหนือกว่าแต่ว่าเราก็ต้องเล่นให้ดี
ในในเรื่องของบอลเสิร์ฟนะครับแล้วก็

นี่เรานำห่างเยอะนะ ยี่สิบห้า ต่อ สิบสอง ยี่สิบห้า ต่อ แปด ต่อ เก้า เนี่ย
ใช่ครับสกอร์ออกมาสามเซตรวดเอาชนะไปนะครับ
แล้วก็ยี่สิบห้าต่อแปดในสองเซตหลัง
เซตสองเซตสามก็เข้ารอบแบ่งกลุ่มแน่นอนนะครับ
หลังเกมทางโค้ชยะนะครับนัทพลศรีสมุทรนาค
หัวหน้าผู้ฝึกศรก็พอใจนะครับ

ก็บอกว่าเรื่องของการตีเสียเองน้อยมาก
รักษามาตรฐานได้ดีก็มีโอกาสรุ้นแชมป์รายการนี้นะครับ
ที่น้องดุ๊กดิ๊กนัทธนิชาใจแสนมือเซ็ตดาวรุ่งก็พอใจผลงาน
แล้วก็เตรียมจะศึกษาเกมของไต้หวันกับคาซักสถาน

ก็วันนี้นะคะก็ให้ แปด เต็ม สิบค่ะ
เพราะว่าก็ยังมีข้อผิดพลาดอยู่บ้าง
มั่นใจมากขึ้นนะคะพอเริ่มจ่ายบอลให้เพื่อนตีได้ค่ะ
เริ่ม มีความมั่นใจตัวเองแบบก็จ่ายบอลได้แบบเป็นตัวเองมากขึ้น

ตอนนี้ยังเลยค่ะเพราะว่าโค้ดก็ได้ยังได้มานั่งดูค่ะ

น่าจะมีประชุมอีกทีนึงค่ะ

จะหยุดพักหนึ่งวันก่อนลงแข่งขันในรอบสองวันพรุ่งนี้
ซึ่งคู่แข่งยังต้องรอผลการแข่งขันระหว่างมาเกาะกับฮ่องกงในวันนี้นะครับ
ส่วนคู่ระหว่างไต้หวันกับคาซักสถานนะครับ
และชมบันทึกการแข่งขันได้ในคืนนี้เวลาตีหนึ่งครับ